ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของลุงเชิญนะ
ภรรยาเองก็ถ่ายโค้งถ่ายคลิป
มีอยู่ช่วงหนึ่งไปขุดเผือกแต่ไปกลางคืนนะ ไม่ได้ดูว่าเออมีเจ้าที่เจ้าทางอะไรยังไงหรือเปล่า
ขุดเสร็จกลับมาเนี่ยแข้งขาบวม นอนติดเตียง อาจงอาเจียนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเห็นไหม
บางทีสามสี่วันไม่กินอะไรเลย อีกวันหนึ่งบอกอยากกินหมูทั้งตัว แต่อดมา สามสี่ วัน เนี่ยแล้วขาบวมแบบนี้เลยเนี่ย อื้อฮือ อา
นี่ท้อง คือแกหนาวสั่นหนาวสั่นหนักมากหนาวสั่นทั้งวันท้องนี่ไม่ใช่อะไรนะ
ต้องเอาไอ้ถุงน้ำร้อนที่คุณสุภาพสตรีชอบใช้เอามาวางอังที่หน้าท้อง
แต่แกหนาวสั่นจนแกไม่รู้ว่า ไอ้น้ำร้อนที่วางอยู่เนี่ยมันนานขนาดไหนจนไม่รู้สึกอะ
มาดูอีกทีเอาพองขนาดนี้ มือไม้เนี่ยไปจับอะไรมัน มันพองไปหมดนี่ฮะ
พาไปหาหมอสามโรงพยาบาล อันนี้ทางทางญาติของลุงเชิญเขาบอกนะ
เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทางโรงพยาบาลและคุณหมอด้วยนะ เขาบอกว่า
ทางโรงพยาบาลบอกมันก็ยังหาสาเหตุไม่ได้อะไรยังไง
เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง นิมนต์พระมารดน้ำมนต์ไล่ผีไล่วิญญาณอะไรให้
วันนี้หมอปลามาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสี นั่นคุณน้ำฟ้าอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวนี้ไปเล่นหนังให้พี่พศนะเป็นนางเอกแล้วนะคุณน้ำฟ้าเนี่ย
คุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราก็มาด้วยนะครับนี่หมอปลามาถึง

เริ่มเริ่มมีอาการเหรอคะพี่อุ๋ย อ่า อุ้ยอุ้ย ผะอืดผะอม น้ำตาไหลนี่เห็นไหม นี่นี่
อันนี้คืออาการที่จะสัมผัสได้ถึงสัมภเวสี
จะจะอาเจียนเนี่ย อ่านี่นี่นี่นี่นี่ ลองดูตรงนี้หน่อย
คือหมอปลาบอกกับลุงเชิญว่า แม่ลุงเชิญแกเพิ่งอายุห้าสิบห้านะ
เหมือนกับหลายเคสอะหมอปลาบอก มันเหมือนกับ
มันมันรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง แต่ถ้าให้ทำพิธีให้เนี่ย อืม
มีโอกาสเสียชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะลุง

อยู่ที่ตาตัดสินใจนะ ผมอะสามารถช่วยให้ตาเนี่ย
ไม่ทรมานไม่ทุรนทุราย ไม่เจ็บไม่ปวด
ตานอนหลับกินข้าวกินปลาได้ปกติแต่
ตาอาจจะตายถ้าร่างกายตาไม่ไหว
ถ้าร่างกายตาไหว ตารอด
แต่ถ้าร่างกายตาไม่ไหว ตาไม่รอด
วันนี้รู้เรื่องเลย โอ้ยเนี่ย ฟังแล้วเราจะเอายังไงดีอะ แล้วดูดิเนี่ยเมียลุงเชิงก็ยืนน้ำตาอย่างนั้นนะคะร้องไห้ เมียแกเนี่ยเมื่อวาน
ก็ร้องไห้วันนี้ก็ร้องไห้ได้ยินหมอ ปลาบอกให้ฟัง เขาอยู่กัน สองคนผัว เมีย ไม่มี ลูก หมอปลาคุยกับลุงเชิญเสร็จนะฮะ เมียของลุงเชิญก็นี่มาคุยมาปลอบใจสามี ลุงเชิญพอฟังจากหมอปลาลุงเชิญบอกเลยบอกไม่เอาอะ ปวดไม่มีอาการ หนาวไม่มี อาการแสบร้อนใดใดทั้ง
ไม่มีใครช่วยเขาได้หรอกนะ
แต่ญาติยังไม่ยอมแพ้นะอยากให้ลุงเชิญหาย
ก็เลยมาคุยกับหมอปลาอีกรอบนึง

คือถ้าทำพิธีให้แล้วโอกาสรอดห้าสิบห้า

ภรรยาของลุงเชิญก็เชิญคนที่รู้จักกับลุงเชิญ
ที่ลุงเชิญแกเคารพนับถือมาพูดคุยมาปลอบใจเป็นครั้งที่สอง
ลุงเชิญก็เริ่มมี อาการที่แบบดูเย็นลงนะ
สุดท้ายบอกยอมก็ได้
ให้หมอปลาเนี่ยทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณที่อยู่ในร่างกายให้
หมอปลาก็ให้ญาติเอาทูบเทียนน้ำเปล่าบริสุทธิ์ที่เตรียมไว้เนี่ยเอามาทำพิธี
ภรรยาลุงเชิญตอนนั้นก็ไปกราบเท้าขออโหสิกรรมกับสามี แม่
เสร็จแล้วหมอปลา ก็ให้คุณน้ำฟ้าภรรยาของหมอปลานำสายสิญจน์ไปผูกที่รอบศีรษะลุงเชิญ
หมอปลาก็จุดทูบสวดคาถา เอามีดหมอไปสัมผัสที่ศีรษะลุงเชิญ
สวดคาถาอยู่ห้านาที แล้วก็ทำน้ำมนต์ให้เมียของลุงเชิญเนี่ยไปเด็ดใบมะยมมา
หมอปลาก็มาปะพรมน้ำมนต์รอบเตียงที่ลุงเชิญนอนอยู่
ให้เมียลุงเชิญนำน้ำมนต์ไปรดรอบบริเวณบ้านอีก
แล้วให้เก็บน้ำมนต์เอาไว้ให้ลุงเชิญดื่ม
ตอนที่หมอปลาพรมน้ำมนต์ใส่ตัวลุงเชิญนี่ลุงแก มีอาการก็นิ่งนะฮะ
ไม่ได้ร้อนอะไรนะฮะไม่ได้หนาวไม่ได้ต่อว่าโวยวาย
เหมือนกับที่ญาติญาติบอกเคยนิมนต์พระมารดน้ำมนต์ให้
แล้วก็แกก็ทุลนทุลายปวดแสบปวดร้อนไม่มีนะฮะ

พอหลังเสร็จพิธีหมอปลาเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกเมื่อกี้บอกว่าลุงเชิญน่าจะมีชีวิตอยู่ได้แค่ไม่กี่วัน
ก็เลยบอกกับครอบครัวไปเรียบร้อยแล้วนะ
แล้วถามว่าเอ้าแล้วทำไมสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ทำไมอาการลุงเชิญดูมีอาการปกติ
เหมือนลักษณะอาการเหมือนดีขึ้นเหมือนเงียบสงบ
หมอปลาบอกแบบนี้ว่าก็ไอ้สิ่งที่แฝงอยู่ในร่างของลุงเชิญ
คงจะรู้ว่าเดี๋ยวหมอปลาจะมา
เพราะจะไม่ให้หมอปลามาทำพิธี
ก็เลยลักษณะเหมือนแกล้งว่าให้อาการของลุงเนี่ยดีขึ้น
ส่วนพิธีที่ทำในวันนี้คือพิธีผูกวิญญาณสัมภเวสี
จะให้วิญญาณได้กลับไปพบกลับไปภูมิ

เพราะว่าวิญญาณตอนนี้ต้องไปรับกรรมที่ก่อก่อนจะไปเกิดก่อนค่ะ
แล้วทำไปป้องกันไม่ให้วิญญาณเนี่ยมาวุ่นวายกับคนที่ดวงตก
สาเหตุที่เกิดขึ้นหมอปลาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรม
ผมเชื่อเรื่องกรรมนะ
พอผมไล่อะไรไปเยอะแล้วผมรู้แล้วว่าเขาสร้างกรรมอะไรไว้

แต่ว่าเมื่อกี้คุยกับภรรยาเขาแล้ว
ผมว่าโลกนี้มันกลม
บางอย่างเราทำอะไรไว้แต่ถึงเวลาเราต้องมารับกรรม
คือกรรมคุณจะปกปิดใครก็ได้แต่มันปกปิดตัวเองไม่ได้
แล้วคนที่กลัวการตายจำไว้เลย
คือคนกลัวตายแล้วต้องไปรับกรรม

ทางด้านของภรรยาของลุงเชิญก็บอกนะคะบอกว่า

ว่ายังไงลุงเชิญอาจจะต้องตาย
แต่ลึกอยู่กันมาสองคนผัวเมีย
ก็ไม่อยากที่จะให้สามีตัวเองตาย
แต่ก็ดีกว่าให้สามีต้องทนทุกข์ทรมานอยู่แบบนี้ค่ะ

ไม่เคยบ่นจะบอกเขาว่า

ขอบคุณหมอปลามากที่มาช่วย
ไม่งั้นเขาก็ต้องทรมานใช่ไหม

อ่าถ้าป้าไม่อยากให้ลุงตาย

พรุ่งนี้พาสามีไปหาหมอโรงพยาบาลอีกสักรอบหนึ่ง
แล้วก็ไปตามนัดกินยงกินยาให้คุณหมอเขาดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ